คุณผู้ชมคะมาดูเรื่องเกี่ยวกับยาเสพติดหน่อยนะคะ
เพราะว่ามีการไปบุกจับกลุ่มโดยตำรวจภูทรหาดใหญ่จังหวัดสงขลา
ชุดปราบปรามยาเสพติดเขาก็มีการวางแผนล่อซื้อ
พ่อค้าขายไอซ์รวบตัวได้คาหนังคาเขากับแฟนสาวเลยค่ะ
แล้วเขาก็อ้างว่าที่ต้องมาขายยาเสพติดแบบนี้
จะหาเงินไปแต่งงานแล้วก็ต้องดูลูกอีกสองคนด้วย
เดี๋ยวไปดูวินาทีที่บุกจับกลุ่มหน่อยนะคะ
นี่เลยจังหวะนี้เลยคุณผู้ชม
คือเจ้าหน้าที่เขาก็บุกเข้าไปรวบตัวนายเอกพบบุญรัก
หรือว่าในเอกเป็นผู้ต้องหาค้าไอซ์
พร้อมกับแฟนสาวคือนางสาวทิพพวัน
แต่อย่างนี้เรียกว่าจับกลุ่มโดยละม่อมเลยนะ
เพราะตำรวจรู้อยู่แล้วแล้วก็เข้าล้อมจับเลยครับ

เป็นบริเวณลานจอดรถบรรทุกของบริษัทรับเหมาถมดินแห่งหนึ่งแถว
พอจับมาได้แล้วปั๊บเนี่ยตรวจกระเป๋าของฝ่ายหญิงคือนางสาวทิพวรรณ
เจอเมื่อกี้เลยนี่เลยเป็นไอซ์บรรจุในถุงพลาสติกสิบเอ็ดถุงค่ะคุณผู้ชม

แล้วก่อนหน้านี้เนี่ยนะคะชุดปรับรามยาเสพติดตำรวจภูทรหาดใหญ่เนี่ย
ได้ร่วมกับชุดปรับรามยาเสพติดตำรวจภูทรภาคเก้า
มาสืบสวนแล้วก็ทราบว่าผู้ต้องหาทั้งสองคน
ลักลอบนำไอซ์มาขายให้กับนักเสพในพื้นที่
เจ้าหน้าที่เขาก็เลยวางแผนล่อซื้อไอซ์กับนายเอกพบ
แล้วก็นัดส่งมอบของกลางกันที่ลานจอดรถตรงนี้เลย
ผู้ต้องหาทั้งสองคนก็ขี่มอเตอร์ไซค์มามาถึงจุดที่นัดหมาย
เจ้าหน้าที่ก็นำกำลังปิดล้อมเอาไว้ค่ะ
แสดงตัวจับกลุ่มทั้งสองคนทันที
นายเอกพบก็รับสารภาพนะว่าที่ทำแบบนี้
เพราะว่าต้องการหาเงินไปแต่งงานกับแฟนสาว

คบกับแฟนคนนี้มาได้สองเดือนแล้ว
จะแต่งงานกันเนี่ยนะเอาเลิกสิบสี่กุมภาวันวาเลนไทยเลย
แล้วก็บอกอีกด้วยบอกว่านอกจากจะหาตังค์ไปแต่งงานแล้วเนี่ย
ยังต้องหาเงินส่งเสียเลี้ยงดูลูกอีกสองคนกับเมียเก่า
เดือนนึงต้องจ่ายเป็นค่าเลี้ยงดูลูกเดือนละหกพันบาท
ก็เลยต้องมาทำแบบนี้ค่ะ
แล้วก่อนหน้านี้เนี่ยนะตัวในเอกพบเนี่ยเขาเคยติดยาเสพติด

ถูกจับกลุ่มตัวแล้วก็ส่งตัวเข้ารับการบำบัด

ทีนี้ก็กลับมาค้ายาเสพติดแทน

เพราะว่ารายได้ไม่พอใช้จนในที่สุดก็ไม่รอดนะคะ